โอ้โหก็ต้องไปแจ้งตำรวจเข้าไปตรวจสอบ

จะไปหาปลาแต่ว่าไปงมได้ระเบิดมาแทน
เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ซึ่งก็มีชาวบ้านไปพบอยู่ในครองน้ำเจ็ดบริเวณสะพานอบจตรัง
บ้านนาทองหลางอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับเมื่อบ่ายของช่วงเมื่อวานนะครับ
คลองเนี่ยลึกสักมีความกว้างสักสี่สิบเมตรได้ลึกสิบห้าเซนเองมันตื้นแหละคุณผู้ชม
นะฮะซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องกันไว้เป็นพื้นที่ห่วงห้ามนะฮะไม่ให้คนเข้าไปใกล้
ก็พันด้วยสก๊อตเทปสีดำเนี่ยครับนะฮะเจ้าหน้าที่นะก็นำไปทำลายทิ้งในสวนปามที่อยู่ใกล้ๆกับคลองนี่แหละ
ด้านในวิทยาวัฒน์คำรณผู้ไปพบระเบิดบอกว่าก็ลงไปหาปลากับกุ้งในคลองคนเดียวครับ
สังเกตเห็นเอ๊ะมันอะไรมันกลมคล้ายกับระเบิดก็ไปดูแหละ
คือมันมีตะไข้น้ำเกาะอยู่ด้วยความตกใจก็เลยขึ้นมาก่อนเดี๋ยวมันระเบิดใส่
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับไปที่บ้านไปบอกญาติพี่น้องบอกพี่ชายแล้วก็ให้ไปแจ้งความเข้าไปตรวจสอบนะครับ
เรื่องต้นคาดว่าน่าจะเป็นของวัยรุ่นในพื้นที่หรืออาจจะเป็นวัยรุ่นนอกพื้นที่
นำระเบิดไปโยนทิ้งน่าจะตกใจแล้วเกรงกลัวกฎหมายคืออาจจะขับไปเจอด่านเนี่ยฮะ
ก็เลยขับมาตรงนี้ก็เลยเอาระเบิดเครื่องลงไปเลยนะครับเพราะว่าห่างจากสะพานไปเนี่ยสักหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
มีตำรวจตั้งด่านอยู่บ่อยครั้งคาดว่าระเบิดน่าจะถูกทิ้งเอาไว้นานกว่าสองเดือนแล้ว
มันมีตะไข้น้ำและพอถึงหน้าแรงเนี่ยมันก็เลยน้ำลดแล้วก็เห็นระเบิดผุดขึ้นมานะครับ
ก็ชาวบ้านก็ไปเห็นซึ่งหลังจากนี้จะมีการเร่งตรวจสอบว่าเป็นระเบิดของใครต่อไป
ก็โชคดีที่ไม่ระเบิดใส่คนหาปลานะครับ